สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
เล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้เดินทางหลายร้อยกิโลเมตรเพื่อมาหาความรู้ของก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นขึ้นชื่อที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี
มาไกลขนาดนี้แสดงว่าที่นี่ต้องมีเรื่องราวดีๆให้คนรักเส้นได้ชมกัน เช่นเมนูเส้นชามแรกที่เรากำลังจะได้ชมกันนี่ไงล่ะคะ
มันคือข้าวเปียกเส้นใส่รากบัว ซึ่งเป็นการผสมผสานเมนูเส้นพื้นเมือง กับวัตถุดิบจากธรรมชาติที่มีมากอยู่ในท้องถิ่นเข้ากันได้อย่างน่าสนใจ
ว่าแต่เรื่องราวของเมนูนี้เป็นยังไงไปชมกันต่อกับไอ้น็อตและพี่แก้วที่ร้านมาเดอบัวกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละครับ
ที่บอกว่ามาอุดรแล้วไม่ทานเนี่ยถือว่ามาไม่ถึง

ว่าที่นี่พิเศษก็คือเรามีการใส่นี่เลย

มันก็จะนุ่มนุ่มหน่อยเนอะใช่ไหม

ถ้าตุ๋นไม่ถึงมันก็จะไม่นุ่มอะค่ะ มันก็จะแข็ง

หรือว่าก๋วยจับยวนของทางอุดรอยู่แล้วนะครับ
น้ำซุปก็มีความหวานหอมของน้ำต้มกระดูก

แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นอินเตอร์หน่อยก็คือลูกค้าแบบต่างชาติเยอะ
ถ้าเราตั้งชื่ออะไรที่มันมันอ่านยากจำยากก็มันก็จะไม่ติดปาก
ก็จะเป็นมาเดอบัว คล้ายๆภาษาฝรั่งเศส
นอกจากอาหารแล้วทางร้านมีเซอร์วิสอะไรอีกครับ

ห้องนะครับก็คือมาที่นี่ก็สามารถพักตื่นเช้ามานั่งเรือดูบัวได้
ควรจะแนะนำให้คุณผู้ชมมาเที่ยวที่แห่งนี้เนี่ย
ช่วงเวลาไหนดีที่สุดอากาศดีบัวบานอาหารอร่อย
เริ่มเที่ยวได้ตั้งแต่พฤศจิ

แล้วก็แต่ว่าสวยๆเลยเนี่ยก็ประมาณ มกรากุมภา
มกรากุมภานี่สวยมาก สวยมากครับ
แล้วถ้าหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นก็ยัง

บางปีก็มีนาเมษาก็ยังมี ก็ยังได้
คนละแบบกันคือได้เที่ยวเหมือนกันแต่คนละแบบ
บัวอาจจะไม่มีมากมันจะมีชมนกมีตกปลา

ข้างล่างนี้ปลาชะโดจะเยอะมาก
ก็คือจริงแล้วเที่ยวได้ทั้งปี
แต่ถ้าจะมาดูบัวสีแดงเนี่ยมาช่วงปลายปีหรือต้นปีนี้จะดีที่สุด
แล้วอากาศก็ดีมากเลยนั่งเรือออกไปเนี่ยอากาศเย็นสบายจริง
แล้วก็มีบัวให้เราดูเนี่ยโอ้โห
เขาเรียกว่าสุดลูกหูลูกตาจริงนะครับผม
มาเที่ยวชมบรรยากาศที่แห่งนี้ก็แนะนำเลยครับผม

ร้านครัวเราเปิดเจ็ดโมงเช้าค่ะ

ค่ะ ตอนนี้เรามีที่พักแล้วเราก็เลยปิดครัวสองทุ่ม

อยากจะมาเที่ยวจองที่พักนี่ต้องจองยังไง
จองผ่านหน้าเพจก็ได้หรือโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ

ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับในเพจของเฟซบุ๊คนะครับผม
สุดท้ายอยากให้เชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศไทยที่ดูรายการของเราอยู่
มาเที่ยวชมทะเลบัวแดงที่อุดรธานีแห่งนี้

ให้แนะนำหรือว่าชักชวนคนรู้จัก
มาเที่ยวเบิงทะเลบัวแดงบ้านเฮาเด้อค่ะ

เพราะว่าเป็นระดับโลก อืม
ต้องมาเลยนะครับพูดกันขนาดนี้แล้วไม่มานี่

วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับพี่ครับผมครับ
ผ่านไปแล้วกับเรื่องราวของข้าวเปียกเส้นใส่รากบัว
ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าเบิ่งแล้ว
รู้ได้ว่าต้องแซ่บอีหลีกระดอกกระเดียแน่นอน
และสำหรับเมนูต่อไปเราจะวิ่งเลาะทุ่งมุ่งหน้า
ไปที่ตลาดใกล้กับทะเลบัวแดงค่ะ

ทราบมาว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวในเพลิงเล็กอยู่หนึ่งร้าน
ซึ่งถือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกร้านแรกร้านเดียว

ไปดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสไตล์บ้านทุ่ง
จะมีอะไรดีๆให้เราได้เรียนรู้กันบ้าง

เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ทำอาหารกินกันเองใช่ไหม

แต่ก่อนอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะแล้วทีนี้แม่เขาแก่แล้วก็กลับมาอยู่กับแม่ค่ะ

ประมาณสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีค่ะ
เกือบยี่สิบปีแล้ว เปิดนี่ได้กี่เดือนกี่ปีแล้ว เป็นยังไงบ้างคนแถวนี้ ใช่ค่ะ เจ็ดเดือนค่ะ
ก็ได้เรื่อยนะคะ พอได้
ก็พอได้แล้วเราตอนอยู่กรุงเทพเราได้ตะเวนกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนบ้างไหม อ่า
แถวอนุสาวรีย์แล้วก็แถวรังสิตอะค่ะ

ก็เลยจะตะเวนกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ว่าดังที่ไหนในกรุงเทพนี่

อันนี้คือด้วยส่วนตัวที่ชอบชอบทานนะคะ
ก็คือทั้งเน็ตทั้งทั้งเสิร์ชดูว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้างั้นขอเข้าไปดูหน่อยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
โอ้ยที่แท้ก็เป็นคนรักในการทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนกับพวกเรานี่เองค่ะ
แต่จากคนชอบทานก็กลายมาเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวเอง

ต้องขยับเข้าไปที่หน้าเตาเพื่อล้วงเคล็ดลับกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ไปพักสักครู่แล้วกลับมาฟังความรู้ของก๋วยเตี๋ยว
น้ำซุปที่นี่นี่ใส่อะไรบ้างอ่า

รสชาตินี่เหมือนกินที่อนุสาวรีเลยเหรอ?

แล้วก็กิน
นี่ แล้วก็กิน เผ็ดไหมคะ เผ็ดเลยเนี่ย
คนอีสานจะไม่เผ็ด ใช่คนอีสานเขาชอบกินเผ็ดค่ะ
รสชาติเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่กรุงเทพเลยครับผม
เหมือนเลยเข้มข้นเหมือนกันเลย

ซึ่งได้ข่าวว่าร้านพี่ก็ขายดีมากด้วย

เพราะว่ามันมีที่ท่องเที่ยวค่ะทะเลบัวแดงค่ะ
นี่ใกล้ทะเลบัวแดงไม่ไกล ค่ะ
มาเที่ยวแล้วก็มาแวะทานที่นี่ ใช่ค่ะ